ดูเรื่องของอุบัติเหตุบ้างนะคะที่จังหวัดฉะเชิงเซา
มีอุบัติเหตุรถพ่วงสิบแปดล้อเนี่ยเสียหลักแล้วก็พลิกตะแคงอยู่ไหลทาง
ทำให้รถกระบะใหม่ห้าคันซึ่งกำลังจะบรรทุกไปส่งให้กับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะคะ

ติดตามรายละเอียดของเหตุการณ์นี้พร้อมกับอุบัติเหตุอื่นๆจากรายงานเลยค่ะ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนสาย สามห้าห้าหนึ่ง ช่วงสามแยกหนองปลาเพียน หัวสำโรง อำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะ
เชิงเทราเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบรถพ่วง สิบแปด ล้อ ของบริษัทขนส่งเอกชนพลิกตะแคงอยู่ไหลทาง
ทำให้รถกระบะใหม่สี่ประตูที่บรรทุกมา
คันได้รับความเสียหาย
ขับรถพ่วงบอกว่าก่อนเกิดเหตุบรรทุกรถกระบะมาจากจังหวัดชนบุรี
อไปส่งที่สปปลาว พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถติดไฟแดงอยู่ด้านหน้า จึงหักรถเลี้ยวซ้าย
เพื่อใช้เส้นทางเบี่ยง เป็นจังหวะเดียวกับที่ล้อหลังซ้ายยางรั่วทำให้รถพลิกตะแคง
ดังกล่าว อ๋อมาจากทางแปลงยาว แล้วทำไมเกิดพลิกคว่ำได้ครับพี่ เอาอันนี้จะว่ามันก็ไม่ได้ทราบสาเหตุแน่นะเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีรถอะไรตัดหน้าก็เลี้ยวตามปกติ หลังเกิดเหตุตำรวจสภ.แปลงยาว
ประสานกู้ภัยและบริษัทประกันภัยของรถคันดังกล่าว
ก่อนจะให้รถยกมาเคลื่อนย้ายรถทั้งหมด
พ้นกีดขวางการจราจร

รถเก๋งพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้า
บนถนนสุขุมวิทย์ขาเข้าในพื้นที่อำเภอเมืองระยอง
หลังชนกับเกาะกลางถนนและต้นไม้อย่างจัง
เจ้าหน้าที่สอบสวนนายพิสารร่างน้อยอายุ สี่สิบสอง ปี

ก่อนเกิดเหตุขับรถมาจากมาบตาพุธด้วยความเร็ว

หลบรถเก่งฮอนด้าแอคคอร์ดสีขาว
ทำให้รถตนเองเสียหลักปีนเกาะกลางถนน

ก่อนพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้า

เข้าบ้านบ้านอยู่นี้เองนะจะถึงบ้านแล้วเนี่ยกิโลเดียว

อ่าก็คืออ่า
เปลี่ยนเลนครับรถแอคคอร์ดเปลี่ยนเลน
กลางเราก็เลยหักหลบมา
ไม่ใช่เขาอยู่ทางซ้ายอยู่ทางขวาสุด
แล้วก็หักเข้าเลนกลางผมก็เลยหักหลบ

คนขับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกหกล้อ
รับส่งนักเรียนเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์
บนถนนสายร้อยเอ็ดวาปีปฐุม
ในพื้นที่บ้านเหล่าบักเลตะบนรอบเมืองอำเภอเมืองร้อยเอ็ด
ทำให้หญิงวัยห้าสิบเจ็ดปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บ
ศีรษะแตกและมีรอยฟกช้ำตามร่างกาย

ผู้ภัยเร่งนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
ส่วนนักเรียนและนักศึกษาไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
ก่อนเกิดเหตุรถรับส่งนักเรียนกำลังมุ่งหน้าอำเภอปฐุมรัฐ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุจู่ผู้บาดเจ็บ
ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากซอยตัดหน้ากระทันหัน
ทำให้รถรับส่งนักเรียนเฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์จนล้มลงและมีคนได้รับบาดเจ็บ ปิดท้ายที่จังหวัดอุดรธานีเกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนรถจักรยานยนต์บริเวณหน้าโรงเรียนพลงานถนนอุดรธานีหนองหานตำบลพลงานอำเภอหนองหานทำให้นายวีระบุโฮมอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตส่วนภรรยาวัยเจ็ดสิบปีได้รับบาดเจ็บสาหัสกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลคน
รถกระบะซึ่งเป็นแม่ค้าออนไลน์ให้ปากคำกับตำรวจว่าเพิ่งกลับจากขับรถไปส่งเพื่อนที่จังหวัดบึงกาฬและกำลังกลับกรุงเทพแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุขับรถมาด้วยความเร็ว หนึ่งร้อย
กิโลเมตรต่อชั่วโมงผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานยนต์อยู่ด้านหน้า
ช่องทางด้านซ้ายเปลี่ยนเลนตัดหน้ากระทันหันทำให้เบรกไม่ทัน
จึงพุ่งชนอย่างจังจนมีผู้เสียชีวิต